คุณผู้ชมฮะไปดูเรื่องของคุณพ่อกับคุณลูกเนาะ
คุณพ่อนะเวลามีลูกชายเขาก็อยากให้ลูกชายทำอะไรในอย่างที่เขาชอบ
แต่บางทีเราอาจจะลืมถามไปนะ

ชอบที่จะเตะบอลจริงหรือเปล่าครับ
God. ก็อยู่ที่สนามบอลนะ แล้วยังไงพอยิงเข้าประตู ก็ใช่ไง เออ คือลูกเหมือนไม่อยากเตะแล้วอะ
ลูกเหมือนอยากเต้น เอออยากเต้นมากกว่า
เอาเป็นว่าลูกเอ้ยชอบอะไรก็ไปทางนั้นแล้วกัน ไปให้มันสุด
คือถ้าเขาชอบเตะบอลนะเขาจะต้องยิงออกซ้ายไม่ก็ออกขวาหรือไม่ก็ยิงแรงกว่านี้
แต่นี่สิ่งที่ผมรักจริงคือการเต้นครับคุณพ่อ
เต้นให้ดูแบบนี้เอาล่ะดูกันเอาไว้นะคือเรื่องของเรื่องสมัยนี้ยุคนี้นะผมว่านะ
เด็กเนี่ยนะเขาชอบอะไร ผู้ใหญ่อย่าง เราผู้ปกครองผมว่าควรสนับสนุนให้เต็มที่อืมเราต้องสนับสนุนนะ
จริงบางคนทักษะความสามารถ

พิเศษจริงนะคะทำอะไรบางอย่างที่แบบหู
เด็กแค่นี้ทำได้ยังไงมันเป็นพรสวรรค์ของเขา
ถ้าได้รับการฝึกสดฝึกฝนให้โอกาสอย่างนี้เลย
ผมสมัยเด็กพ่อผมไม่อยากให้ผมมาเรียนเยอะ

ก็เลยผมชอบนอนก็นอนทั้งวันเลย
พ่อก็เลยปล่อยลูกนอน

ดีที่พ่อไม่ปล่อยให้ผมนอนเฉย
ผมคงจะโทรมาไม่ได้ทำอะไรกันพอดี

เออตอนนี้ตื่นแล้วนะ ใช่แล้วครับ